มาดูกันที่ความคืบหน้าคดีเมื่อวานนี้ไทยรัฐนิวส์โชว์นำเสนอไปแล้ว
เงินเกลื่อนถนนที่จังหวัดเชียงใหม่กว่าครึ่งแสนด้วยกันนะครับ
มีคนเขาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็รูดซิปกระเป๋าไม่สนิท
เงินก็ร่วงเต็มเลยนะครับหลายคนก็ไปทยอยเก็บ
แล้วก็ไปร้องบอกว่าโอ้โหเดือดร้อนมาก
เงินจะนำไปซื้อมอเตอร์ไซคันใหม่ตั้งใจว่า
เนี่ยเป็นเงินเก็บเป็นเงินที่แม่ส่งมาให้
ดังนั้นไปแจ้งไว้ที่สถานีตำรวจภูทรช้างเผือกที่เชียงใหม่ไว้แล้ว
หลายคนก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเอาเงินที่เก็บมาได้
ใครที่เก็บไปแล้วเอาไปคืนดีกว่าเจ้าของจะได้สบายใจ
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาครับไม่ใช่ใครอื่นใคร
เป็นเจ้าพ่อเป็นนักค้ายาเสพติด
ตำรวจก็เลยซ้อนแผนจับกลุ่มเลยโทรไปบอกว่า
คุณครับมีเงินคนเขาเอามาคืนครบแล้วมารับได้ที่โรงพัก
ไปถึงพูดคุยไปมาสุดท้าย แผนแตก
ค่ะ มีหมายจับค้างเก่าอยู่เรื่อง ของคดียาเสพติดอืม
ตำรวจก็เลยไม่เชื่อว่าเงินนี้จะเอาไปซื้อรถจักรยานยนต์หรือว่าช็อปเปอร์
ว่าเงินนี้เป็นเงินที่ได้มาจากการค้ายาเสพติดหรือเปล่าด้วย
พุทธิพงศ์บุญตาอายุ ยี่สิบหก ปีครับ ซึ่งก็เมื่อวานนี้เขาเป็นข่าวเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นผู้เสียหายเข้าไปแจ้งความกับตำรวจภูธรช้างเผือกที่จังหวัดเชียงใหม่
ว่าทำเงินจำนวน ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท
หล่นลงพื้นถนนใกล้กันกับแยกข่วงสิงเล็กน้อยนะครับ
ก่อนถึงโรงพยาบาลลานนาก็มีคนที่ผ่านไปผ่านมา
จอดรถเก็บเงินกันเป็นจำนวนมากแล้วก็กลายเป็นข่าวกัน
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพเหตุการณ์ณขณะนี้เนี่ยนะครับ
แล้วก็มีการนำภาพไปแชร์กันต่อในสังคมออนไลน์
ล่าสุดครับตำรวจภูธรแม่ริมและตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่
วางแผนจับกลุ่มหลังเห็นนายพุทธิพงศ์ตามสื่อต่าง
โดยพันธุ์ตำรวจโทยุทธการเมธาสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่ริม
บอกว่าเมื่อเห็นนายพุทธิพงศ์จำได้ทันทีครับ
ว่าเป็นผู้ต้องหาที่หลบหนีการจับกลุ่มในสมัยที่เป็นสารวัตร สืบสวนสอบสวน
อยู่ที่สถานีตำรวจภูทรเชียงใหม่ก็วางแผนโทรศัพท์ติดต่อไปยังผู้ต้องหา
ทำทีว่ามีคนเก็บเงินไปได้เมื่อวานนี้แล้วก็นำเงินมาคืนให้ครบหมดแล้ว
นัดให้มารับที่สถานีตำรวจภูทรช้างเผือก
พอผู้ต้องหาหลงกลครับเดินทางมารับเงินถึงที่โรงพักจึงแสดงหมายจับให้ดู
พร้อมกับจับกลุ่มก่อนจะพาไปตรวจค้นที่บ้านพักในตำบลป่าแดด
และหอพักไม่มีชื่ออยู่ในซอยข้างมหาวิทยาลัยพายัพนะครับ
พบเพียงอุปกรณ์ที่ใช้เสพยาบ้าจำนวนหนึ่งเท่านั้น
นายพุทธิพงศ์บอกว่าเงินที่ทำหล่นบนถนนเมื่อบ่ายวานนี้
เป็นเงินของพี่ชายเตรียมนำไปซื้อรถช็อปเปอร์
ไม่เกี่ยวกับการซื้อขายยาบ้านะครับ
แต่ว่าประเด็นนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อ
เพราะผู้ต้องหารายนี้มีประวัติผัวพันธ
ถูกจับในคดีจำหน่ายยาบ้ามาแล้วหลายครั้ง
แล้วก็มีหมายจับคดีค้างเก่าอีกสองโรงพัก
ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการขยายผลจับกลุ่มของตำรวจนะครับ
และถ้าหากว่าเรื่องนี้มีความคืบหน้าเพิ่มเติม
ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้คุณผู้ชมนั้นติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ